ที่ท่าเรือทัพละมุเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับเรือสปี
ที่ท่าเรือทัพละมุที่จะมุ่งหน้าไปเกาะซิมิลันแล้วครับ
อืม ระเบิดครับมีคนกระเด็นตกน้ำเลยฮะ
เทียบท่าอยู่แท้กลางคืนไม่ได้ออกไปไหนยังไงเลยค่ะ
ทำไมล่ะคุณผู้ชมกล้องวงจรปิดจับภาพไว้เรือลำที่คุณผู้ชมเห็นระเบิดไปเมื่อสักครู่มีคนกระเด็นตกน้ำด้วยนะ
นี่ครับคุณผู้ชมครับส่วนลูกเรือคนอื่นเนี่ยนะครับ
หนีตายออกจากเรือได้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับ
หัวค่ำของเมื่อวานนี้ที่ท่าเรือเก่าทัพละมุตะบนลำแก่นอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงา
หลังเกิดเหตุตำรวจสภท้ายเหมืองนะครับไปตรวจสอบมีผู้ได้รับบาดเจ็บสองคนด้วยกัน
คนแรกคือนายอรุณจันปากสวนอายุยี่สิบห้าปีคนนี้ได้รับบาดเจ็บ
จากแรงกระแทกที่กระเด็นตกเรือน่ะแล้วก็ตกน้ำ
ส่วนอีกคนนะครับคือนายปัญญาวุฒิโพทองอายุยี่สิบหกปีได้รับบาดเจ็บสาหัสอยู่ในห้องน้ำ
ในเรือที่เกิดเหตุครับจากการสอบสวนทราบว่า
ตัวเรือเนี่ยเป็นวัสดุอลูมิเนียมความยาวตลอดลำเรือนะครับ
เมตรนะครับความกว้าง สามจุดห้าศูนย์ เมตร
มีใบอนุญาตเดินเรือในเขตพังงาจดทะเบียนเรือจากสำนักงานเจ้าท่า
มีคนประจำเรือได้ไม่เกินสามคนเป็นเรือนำเที่ยวหมู่เกาะซีมิลันครับ
หลังจากบรรทุกนักท่องเที่ยวเข้าเทียบท่าที่เกิดเหตุ
มีชาวบ้านในระแวกดังกล่าวได้ยินเสียงคล้ายระเบิดครับ
ตรงบริเวณกลางลำเรือนะครับใกล้กับห้องเครื่องมีไฟลุกครับ
ก็มีคนใช้ถังดับเพลิงนะครับที่ติดอยู่กับเรือไปพ่นพ่นพ่น
ฉีดฉีดฉีดจนไฟดับสนิทตอนนี้เจ้าหน้าที่นะครับ
รอการตรวจสอบสาเหตุก็ประสานเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
แล้วก็เจ้าหน้าที่ของสำนักงานเจ้าท่าสาขาพังงานะครับ
ให้มาหาสาเหตุที่แท้จริงครับโอ้ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะ
จอดอยู่แท้ ตอนแรกนะครับเห็นข่าวนี้อืม
นึกว่าเรือกำลังแล่นอยู่เครื่องยนต์กำลังทำงาน